คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือดิฉันเนี่ยไปถ่ายทวิตเตอร์ก่อนได้นะวันสองวัน
แล้วก็เห็นเด็กคนหนึ่งเอาเรื่องราวมาโพสต์
บอกว่าโดนคุณครูทำโทษโดยวิธีการให้ลุกนั่ง
แล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยคือเส้นเอ็นอักเสบ
เดินไม่ได้หยุดเรียนเกือบเดือนนะคะเนี่ย
ทวิตเตอร์นี้ ก็พยายามไปตรวจสอบข้อมูลว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นเรื่องจริงนะคะเกิดขึ้นที่แถวสามโคกปฐุมธานีค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้จบสวยนะคะคือเรื่องราวต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากคุณแม่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสุพัตราอินทูปอายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นชาวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักสามโคกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกว่าลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าเด็กหญิงจุธามาศขุนจันทึกอายุสิบห้าปี
ถูกคุณครูที่ชื่อว่าคุณทิติมาบุญเพ็งครูประจำชั้น สั่งทำโทษ
วิธีการคือให้ลุกนั่งจำนวนหนึ่งร้อยครั้ง
พอลูกสาวกลับไปที่บ้านปรากฏว่าเกิดอาการปวดขาเดินไม่ได้
แม่สุพัตราก็เลยพาน้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วสุดท้ายน้องจุธามาศต้องหยุดเรียนเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน
กระทบสิคะกระทบต่อการเรียนกระทบต่อความรู้สึกของน้องด้วย
ล่าสุดค่ะที่ฉันบอกว่าจบสวยเพราะว่า
คุณชูชาติเที่ยงธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคกพร้อมกับคุณครูประจำชั้น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
นี่ค่ะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของน้องแล้วนะคะ
โดยทางคณะเข้าไปพูดคุยใช้เวลาในการคุยสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ที่สุดแล้วก็ทั้งหมดก็กลับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ
ส่วนซ้ายมือสุดค่ะคุณพ่อของน้องจุธามาศท่านนี้นะคะ
คุณพงศักดิ์ขุนจันทึกคุณพ่อบอกว่าเอาล่ะในเมื่อทางโรงเรียนก็แสดงความจริงใจ
ด้วยกันมาที่บ้านแสดงความรับผิดชอบไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบแบบนี้
ไม่ติดใจเอาความใดและพร้อมที่จะไปถอนแจ้งความ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจที่ทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนครูประจำชั้น
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยอย่างเป็นกันเองแบบเห็นอกเห็นใจอะค่ะ ถ้าผอพูดมาว่ารับ
ชอบทุกอย่างก็โอเคแล้วครับเพราะเราไม่ได้เรียกร้องอะไร ครับ ครับ แต่ตอนนี้สภาพจิตใจน้องอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับที่ขาพ่อ ครับอ๋อปวดขา ปวดขาแล้วก็เอ่อ เดินไม่ได้ใช้ใช้ไม้เท้าตลอด ใช้ไม้เท้าตลอด เราก็สงสารลูกนะ มันเหมือน ใช้ไม้เท้า ครับ อืม อืม
คือผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็แสดงความรับผิดชอบ
และบอกว่าเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นสามมาตรการสามแนวทางที่ทางโรงเรียนจะช่วยเหลือ
หนึ่งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องนี้ทางโรงเรียนจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
สองเรื่องของการเรียนของน้องแน่นอนว่าน้องเดินทางไปไม่สะดวกใช่ไหม
เดินไม่ค่อยได้นะคะทางโรงเรียนจะรับผิดชอบคือให้น้องเนี่ยสามารถเรียนหนังสือที่บ้านได้
คือเรียนออนไลน์จนกว่าจะหายเป็นปกติ
สามดูแลเรื่องของสภาพจิตใจ
คณะครูและเพื่อนจะช่วยกัน วนเวียนมาเยี่ยมที่บ้าน
ให้กำลังใจส่งกำลังใจต่อกันตลอดแบบนี้นะคะ
ตรงนี้ก็จะมีข่าวเรื่องของคุณครูทำโทษเด็กออกมาเยอะ
จริงการทำโทษไม่ผิดถ้าเกิดว่าเด็กเขาผิดแต่ว่ามันต้องเหมาะสม

เพราะว่าแน่นอนก็ต้องมีการอบรมสั่งสอนกันอยู่แล้ว